คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันเราได้ยินเสียงกันแบบนี้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วในพอดแคสต์ที่นี่นะคะ
ก่อนที่เราจะมาลงเสียงกันในพอดแคสต์วันนี้เนี่ยพี่อ้อยเพิ่งกลับมาจากชัยนาท
ไปพูดให้กับน้องโรงเรียนวัดสิงห์ค่ะที่ชัยนาธฟังนะคะ
เรื่องคือรักยังไงให้หัวใจปลอดภัย ฟังดูเหมือนว่ามันจะต้องมีวิธีกรรมวิธีเยอะแยะมากมาย
แต่เอาเข้าจริงนะคะไม่มีสูตรไหนใช้ได้กับทุกความรักก็แค่ให้สติกันไป
แน่นอนค่ะคำว่าปัญหาหัวใจคำว่าหัวมาก่อนใจแต่เกิดปัญหาเมื่อไหร่
ปัญหามักจะกระทบใจก่อนที่หัวจะคิดได้ทุกที ต่อให้เรื่องความรักมาเรื่องความรู้สึก
แต่ลึกๆสติต้องมาเช่นเดียวกันนะคะก็เลยคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันวิธีคิดมากกว่า
วิธีคิดแล้วก็ภูมิคุ้มกันหัวใจใส่ให้กับน้องอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเจอใคร
รักเขามากแค่ไหนต้องเผื่อพื้นที่ใจเอาไว้รักตัวเองด้วย
ไม่ได้เก่งกว่าใครค่ะแค่ฟังความอ่อนแอของผู้คนมาเยอะ
ถ้าเราเสริมภูมิคุ้มกันของหัวใจไม่ว่าข้างหน้าจะเจอใครเขาจะใจร้ายแค่ไหนเราจะสามารถอยู่ได้
ถ้าวันไหนก็ตามรักเขาทำให้เราเจ็บรักตัวเองเราก็ต้องรอดค่ะ
โสดไม่เอาใครโสดไม่กล้าเปิดใจโสดเพราะไม่มีใคร
แต่วันนี้เนี่ยจะมาเป็นอีกข้างหนึ่งค่ะคือมีคนเยอะไปในความสัมพันธ์
คนนั้นก็ยังมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไป
และอย่าคิดว่าผู้ชายเท่านั้นที่ผูกขาดการนอกใจนะคะ
วันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นเพศไหนมันอยู่ที่เราไปเจอกับใครไปรักกับใครมากกว่านะคะ

พี่อ้อยคะ ดิฉันมีปัญหาอึดอัดใจ ขออนุญาตระบายและก็ปรึกษานะคะ
อายุสี่สิบปีแล้วมีสามีอายุสี่สิบเจ็ดแต่งงานกันมาสิบปีค่ะ
มีลูกวัยเก้าขวบและห้าขวบนะคะซึ่งก่อนแต่งเนี่ยคบกันมาประมาณปีหนึ่ง
ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน มันเป็นการอยู่แบบอึดอัด ไม่เข้าใจกัน และไม่ค่อยคุยกัน
กลัวเหมือนกันนะคะคนเราถ้ายังไม่เลิกที่จะรักกันอย่าหยุดการสื่อสารนะ
ดิฉันเคยคุยกับเขาเพื่อปรับมาเรื่อยๆแต่สามีเป็นฝ่ายเงียบ ไม่คุยและไม่ปรับ
สามีจะคุยเมื่อต้องการจะมีอะไรกันเท่านั้น เราอยู่แบบที่ทนทนทนมาหลายปีค่ะ
ซึ่งความอดทนที่มีมาโดยตลอดมันกลายเป็นความชินชา
วันหนึ่งตัดสินใจพูดสิ่งที่อึดอัดว่าดิฉันไม่ต้องการการปรับเปลี่ยนนิสัยอะไรอีกต่อไปแล้ว
ขอเหลือแค่หน้าที่ดูแลลูกเท่านั้นปรากฏสามีช็อกค่ะ
และพยายามปรับมากๆจนกลายเป็นคนละคน ซึ่งในเวลาใกล้เคียงกัน
ดันได้ไปเจอกับผู้ชายอีกคนหนึ่งพูดคุยภาษาเดียวกันเข้าใจคุยรู้เรื่อง
นิสัยเหมือนกันมากจนน่าตกใจ แต่เขาอายุน้อยกว่าดิฉันสิบหกปี
โอ้โห จะคิดไกลกว่านี้ก็ไม่ได้คิดแค่วันนี้ค่ะได้เจอได้คุยก็ดีแล้ว
ตอนนี้ไม่รู้จะแก้ปัญหากับโจทย์นี้ยังไงรบกวนขอคำแนะนำด้วยนะคะพี่อ้อยคะ
อยากให้แยกคิดคนละเรื่องอะค่ะแก้ปัญหาทีละคนก่อน
ต้องยอมรับนะคะว่าไม่มีใครในโลกสมบูรณ์แบบแม้แต่เรา
เราต่างคุยกันรักกันคบกันในข้อดีและบางทีก็ต้องให้อภัยในข้อเสียบางข้อ
อยู่กันมาตั้งสิบปีแล้วอะค่ะความเบื่อมีแน่นอน
ไม่ใช่แค่เราเบื่อเขาเขาคงเบื่อเราด้วยในมุมใดก็มุมหนึ่ง
การเงียบนิ่งทำเป็นเหมือนตีมึนมึนมึนอาจจะเป็นการรับมือกับความเบื่อของเขา
ในอีกรูปแบบคืออันนี้พี่อ้อยไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ
แค่จะบอกว่าปัญหาความรักไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียว
บางทีเราบอกว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นแบบโน้น
หรือจริงเราก็ดูแลเขาแบบนี้เมื่อเขาเงียบเราก็เงียบ
เมื่อเขาเงียบอีกเราก็ยังดันชิน
ก็เลยรู้สึกว่างั้นไม่ต้องคุยกัน
แล้วอยู่มาวันหนึ่งพอคุยกันและรับฟังกัน
กลายเป็นว่าเขาดันมาเปลี่ยน
แต่ไม่รู้จริงนะคะว่าทันไหม
คนที่รักกันมานานเนี่ยไม่ได้หวานทุกวันนะคะ
บางวันก็เบื่อกันเซ็งกันหงุดหงิดกัน

ที่ผ่านมาคุณสามีอาจจะละเลยความรู้สึกดีที่ภรรยามีให้
บางคนก็อยู่ใกล้กันเกินไปจนลืมใส่ใจกัน
รู้ตัวอีกทีไม่รู้ว่าไปดึงความรู้สึกดี

ยังทันหรือเปล่าอย่างที่พี่อ้อยบอก
ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เคยรับฟัง
หัวใจเราก็พังไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย

จนวันนี้ค่ะความอดทนคงใช้แล้วหมดไป
ไม่สามารถสร้างใหม่ได้อีกแล้วหรือเปล่า

ตอนเราอยากได้เขาก็ไม่ได้ให้
ตอนที่เขาพร้อมจะให้เราก็ดันไม่อยากได้ซะแล้ว
วันนี้นะคงต้องคุยกับตัวน้องเองอีกที
เราสร้างครอบครัวกันด้วยกันมาถึงวันนี้เนี่ย

อาจจะไม่ได้รักเหมือนวันที่ผ่านมาค่ะ
แต่ยังพอจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้อยู่ไหม
ในเมื่อสามีก็พยายามปรับปรุงตัว
และยังอยากได้หัวใจของภรรยาอยู่

ไม่มีใครผิดแต่เพียงผู้เดียวอย่างที่พี่อ้อยบอก

พอถึงวันนี้พอหันหน้ามาเจอกันอีกที

ตอนนี้ถ้าเกิดว่าบังเอิญเขามีความตั้งใจในการปรับเปลี่ยน เราลองดูซิว่ายัง
ไม่ดีล่ะฉันก็เลยจะเสียเธอไป

มารู้สึกแย่ตอนจากกันไป
เห็นคุณค่าอาจจะช้าไปแล้ว
วันนี้ยังอยากให้ลุยเดินหน้าต่ออีกสักตั้ง

เฮ้ยตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกเหนื่อยนะ

ระหว่างนี้เธอก็ลองเป็นพ่อของลูก

สัมภาษณ์พี่บ๊อบทูลฮิรัญยทรัพย์
พระเอกขวัญใจตลอดการจริงนะคะ

กับภรรยามีปัญหากันมาโดยตลอด
แต่ลองทนอยู่ด้วยกันสักตั้ง

วันหนึ่งลูกสาวพาคุณพ่อกับคุณแม่

คุณแม่รักหนูและหนูรักทั้งสองคน
แต่ถ้าสองคนไม่สามารถเป็นสามีภรรยากันได้
แยกย้ายไปมีความสุขกันไกลก็ได้

เล่าให้ฟังว่ามีชีวิตจริงของคนบางคู่

วันนั้นค่อยตัดสินใจอีกทีก็ไม่ช้า
ลองให้เวลาและใช้เวลากับความสัมพันธ์

บางคนทนอยู่กับคนที่เรารักได้ตั้งหลายปี

เลยไม่รู้ว่าน้องกำลังเป็นแบบนั้นหรือเปล่า

เจอเด็กใหม่ใส่กิ๊กที่อายุน้อยกว่าเราสิบหกปี

เอาล่ะสิเริ่มทนอยู่ต่อไปไม่ไหว

อยากอยู่ใกล้ๆอยากดูแล
ถ้าจะว่าไปตอนนี้อาจจะอยู่ในภาวะความหลงก็ได้นะคะ
ถึงขั้นว่าคนที่อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปี

น้องคะเจอคนใหม่ไม่กี่วัน

เคยมีหลายคนเหมือนกันที่พี่อ้อยเคยเห็นนะ

โอ้ รักแท้เป็นแบบนี้นี่เอง

เก่งจริงเทียบกันให้ได้เท่ากันก่อน

แค่ใหม่กว่าก็ชนะแล้วจริง

อะไรก็ตามมองอยู่ไกลๆยังไงก็สวย

น้องคุยกับน้องคนนี้นานแค่ไหนคะ

เรากำลังเหมือนกับโซซัสโซเซมาจากคนเดิมไง

มันจะมีแต่มุมดีที่หันเข้าหากัน

เวลามันเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะเอามาเป็นตัวแปร

ตอนนี้น้องกำลังมองผู้ชายคนใหม่

ความน่าตื่นเต้นยังทำงานหนักมาก

หนูรู้สึกว่าอยากจะคบกับคนคนนี้จริง

ให้กันและกันน่ะมีมากแค่ไหนเขามองเราเป็นความสุขในชีวิตของเขาจริงหรือเปล่า
คิดแค่ว่าก็อยู่ใกล้ก็อบอุ่นดีแถมมีลูกแล้วอีกสอง
และยังเป็นภรรยาของคนอื่น รื่นรมได้แบบไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตกัน
ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็นอีกแบบไม่เกี่ยวกับว่าในที่สุดแล้ว
ต้องชวนให้น้องเลือกคนมาก่อนหรือแบบเอ้ยน้องถ้างั้นก็เลือกคนมาหลังแล้วกัน
แต่ที่สำคัญข้อเดียวคืออย่าคบซ้อน
ถ้าสามีไม่รักเขามากพอแล้วบอกเลิกให้จบก่อนจะคบคนใหม่
และกับคนใหม่ก็ดูใจกันใหม่ค่ะตีโจทย์ให้ได้ก่อนว่า
ถ้าใช้ระยะเวลาอีกสักพักนึงความต่างระหว่างวัย
มันสามารถที่เราจะยอมรับและก็แก้ความต่างนี้ได้ขนาดไหน
ปรับวิธีคิดปรับทัศนคติได้ไหม
อย่าเอามาวัดกันในขณะที่ตัวแปรไม่เท่ากัน
คนหนึ่งสร้างความน่าเบื่อมาสิบปีอีกคนเพิ่งจะเจอกันมาไม่เท่าไหร่
แล้วบอกว่าโอ้โหคุยภาษาเดียวกันเลยค่ะ
ใจเย็นค่ะอย่าเพิ่งสรุปทุกอย่างเร็วเกินไป
คิดดีๆนะคะสองเรื่องนี้ยังไงก็ไม่เกี่ยวกัน
กับคุณสามีถ้าอยู่ใกล้แล้วยิ่งทุกข์
ใช้เวลานานๆเข้าแล้วยิ่งทุกข์แยกย้ายกันไปมีความสุขค่ะ
กับเด็กใหม่ศึกษาดูใจกันไป
แบบที่โจทย์ใหญ่ในชีวิตที่เรามองข้ามไม่ได้คือลูกค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรต้องให้เกียรติคำว่าแม่ที่ลูกเรียกเราด้วย
ในบางสถานภาพนะคะเราเอาแต่ใจไม่ได้จริง
และถ้าหากเลือกทางเลือกไหนจงเดินไปให้สุด
ถ้ามีปัญหาที่ต้องหยุดโทษอะไรไม่ได้นะคะ

เราคงเลือกอย่างดีที่สุดในจุดที่ต้องเลือกแล้ว
แค่อย่ารวบสามีก็ไม่อยากเสียไปเขาคนใหม่ก็อยากมี
เราเห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจใครไม่ได้ค่ะ

บางทีไม่ต้องแก้อะไรค่ะแค่คุยกับหัวใจตัวเองดี
สุขของเรายังไม่เท่าสุขของลูกนะคะ

วันนี้เราแทบตัดสินใจด้วยตัวเองคนเดียวไม่ได้
แบบที่จะไม่แคร์หัวใจลูกเลยนะคะ
ที่สำคัญในวันนี้ถ้ายังไม่อยากตัดสินใจ
วางตัวอยู่ในที่ที่ดีที่สุด

แต่ก็ยังแอบคุยกับคนอื่นเรื่อยไป
บางทีวันหนึ่งเราเองอาจจะเป็นคนที่ผิดมากกว่าก็ได้นะคะ
สามีละเลยไม่ใส่ใจแต่เรานอกใจ
ลองดูซิว่าใครผิดกว่ากัน

ใช้เวลาใช้เวลาและใช้สติด้วย

เพราะความรักเป็นจุดอ่อนของคนทุกวัย
แค่ไม่ว่าจะยังไงเราต้องใส่ใจความถูกต้อง

ความถูกต้องน่าจะปกป้องเรานะคะ

ยังอยากฝากคำถามส่งมาได้เรื่อยเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อยจะหยิบเอาเรื่องราวต่างของแต่ละคน
แบ่งปันและมาแชร์กันตรงนี้ทุกอาทิตย์ค่ะ
ใกล้ปลายปีเข้าไปทุกทีทุกทีแล้ว

ทั้งเรื่องของร่างกายรวมไปถึงเรื่องของหัวใจด้วย
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ